แต่ตอนนี้มันหาไม่ได้แล้วมันไปทั่ว
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เชื้อมันไปทั่วไปเร็วติดกันง่ายเป็นหลายเท่าตัว
เพราะว่าเชื้อมันกลายพันธุ์เป็นสายพันธุเดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดีย
ก็มีการพูดถึงเรื่องอ้าวแล้วฉีดวัคซีนซิโนแวคไปแล้วภูมิลดหรือเปล่า
มันป้องกันเชื้อที่มันกลายพันธุ์เป็นสายพันธุเดลต้าได้หรือเปล่า
ตอนนี้หลายคนก็ก็อยากได้คำตอบว่าเราควรทำอย่างไรนะติดตามพร้อมกัน

เรื่องของวัคซีนในที่สุดก็เดินทางมาถึงจุดที่คุณก๊อฟบอก
คือมาถึงจุดที่คนหวั่นไหวกันไปหมด
จะฉีดเข็มหนึ่งหรือฉีดเข็มของก็ตามเถอะ
คือเขาหวั่นไหวกันว่าวัคซีนที่ฉีดเข้าไปเนี่ย
มันจะมีผลในการมีภูมิคุ้มกันมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าข่าวเนี่ยมันเริ่มทยอยออกมาในแนวแนวที่ว่า
มีภูมิคุ้มกันที่จะต่อสู้กับโควิดสายพันธุ์อินเดีย
หรือสายพันธุเดนต้าน้อยกว่ายี่ห้ออื่น
ก็เลยตั้งคำถามว่าเอ้า
แล้วนี่จะต้องฉีดเข็มสามกันหรือเปล่า
เขาจะเริ่มตั้งคำถามว่า

ฉีดซีโนแวคหรือรอวัคซีนอื่น ก็เพราะอย่างนี้ไงครับ
เขาเปิดให้ไปจองเก้าโมงมีคนไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
จองกันตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามคิวเต็มแล้ว
นี่ที่เชียงใหม่หรือที่โรงพยาบาลรามาเนี่ย
เปิดให้จองไม่กี่นาทีคิวเต็มครับคิวเต็มเว็บล่ม
ทีนี้ลองฟังคำตอบข้อมูลจากคนที่เขาเป็นผู้รู้
ผมคิดว่าคนนี้เชื่อแหละเชื่อได้
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทร
อดีตรัฐมนตรีศึกษาตอนนี้เป็นที่ปรึกษาสบค ท่านอธิบายอย่างนี้
ท่านบอกว่าตอนนี้โควิดสายพันธุ์เดนต้าหรือสายพันธุ์อินเดียเนี่ย
มันระบาดลุกลามในบ้านเราเร็วมาก เอาเฉพาะในกอทม.
ข้อมูลที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อกี้เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เจอการระบาดในกอทม.
เป็นสายพันธุเดนต้าแล้ว เห็นไหมฮะเดิมเนี่ยเจอไม่กี่คน
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บระบาดไปแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วมันมีแนวโน้มว่าจะลุกลามมากขึ้น
มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยทั่วประเทศ แล้วสุดท้ายมันจะเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในวันหน้า
คุณหมออุดมบอกว่าโดยรวมเนี่ยไอ้สายพันธุเดนต้าเนี่ย
มันไม่ได้รุนแรงกว่าสายพันธุ์อัลฟ่ามากนักหรอก แต่ว่ามันจะทำให้ผู้ป่วยอยู่ในภาวะ
ออกซิเจนในเลือดต่ำกว่าปกติได้เร็วขึ้น มันทำให้ปอดอักเสบได้เร็วขึ้น
นี่คืออันตรายของโควิดสายพันธุ์เดลต้า ทีนี้
ที่มันเกี่ยวกับวัคซีนที่เราฉีดฉีดกันอยู่เนี่ยมันยังไง
แต่เอาว่าให้รู้ไว้ตรงนี้ ท่านบอกว่าถ้าดูการสร้างภูมิต้านทานเนี่ย
รองลงมาก็ซีโนแวค
แต่ว่าคนที่ฉีดซิโนแวคอย่าเพิ่งใจแป้วคุณหมอบอกอย่างนี้
ตอนนี้เราต้องทำความเข้าใจกันใหม่ว่า วัตถุประสงค์ของการฉีดวัคซีน
ไม่มีทางป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ละตัวมีประสิทธิภาพแตกต่างกันออกไป
แต่สำคัญคือ ฟังนะแต่สำคัญคือแม้ไม่สามารถป้องกันได้
แต่ประสิทธิภาพการป้องกันลดลง แต่ประสิทธิภาพการป้องกัน
การเจ็บป่วยรุนแรงการเข้าโรงพยาบาลและการตาย
ยังมีการป้องกันสูงเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ แม้จะเป็นวัคซีน
ชิโนแวค อันนี้ก็แปลความให้เข้าใจง่ายๆว่า
ยี่ห้อไหนก็ตามที่ฉีดแล้ว ถึงจะติดเชื้อได้อยู่
แต่ว่ามันจะป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยรุนแรง ไม่ป้องกันไม่ให้ป่วยหนัก
ไม่ต้องถึงเข้าห้องอยู่ไอซียูไม่ต้องใส่ท่อหายใจ
ฉีดแล้วเอาเป็นว่าไม่ต้องไปโรงพยาบาลว่าอย่างนั้นเถอะ นี่คือทุกยี่ห้อก็เหมือนกันหมด
แม้กระทั่งชิโนแวค ฟังอย่างนี้แล้วก็ก็น่าจะเข้าใจ
ข็มเนี่ย ต้องไปเบิ้ลเป็นเข็มที่สามไหม
เพื่อให้มันมีภูมิมากขึ้นเนี่ย คุณหมออุดมบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รอดูคำแนะนำก่อนเขากำลังให้ผู้เชี่ยวชาญศึกษา
และรอข้อมูลจากต่างประเทศดู ฉะนั้นที่ฟังได้วันนี้ก็จบได้ข้อยุติ
สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนซีโนแวค
คือถึงติดเชื้อแต่ไม่ทำให้ป่วยหนักและไม่ถึงตายแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมากทีนี้ก็มาถึงประเด็น
การปรับแผนฉีดวัคซีนใหม่ เพื่อแก้ปัญหาหยุดยั้งคนติดเชื้อ
แล้วป่วยหนักป่วยแล้วตายแผนที่จะปรับคือปรับตามข้อมูล
ที่มันปรากฏชัดอยู่ในขณะนี้ ข้อมูลอะไรล่ะครับ
ข้อมูลที่พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ตาย ติดเชื้อโควิดเนี่ย
เป็นกลุ่มผู้สูงอายุครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้มีโรคประจำตัว
แล้วถ้าแยกรายละเอียดอ้าวฟังพบว่าอย่างนี้
ผู้สูงอายุติดเชื้อร้อยคนเนี่ยถ้าเป็นผู้สูงอายุติดเชื้อร้อยคน
ตายเสียสิบคน แต่ว่าคนติดเชื้อที่เป็นวัยหนุ่มวัยสาว
อายุยี่สิบถึงสี่สิบปี ติดเชื้อพันคน
ตายซะคนเดียวเท่านั้นนะครับ เห็นไหมฮะ
ว่าคนหนุ่มคนสาวเนี่ยโอกาสตายน้อย
ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องทำยังไงก็ต้องฉีดวัคซีนให้คนสองกลุ่มนี้ก่อน
อย่างจริงจังสิครับ ที่เน้นว่าอย่างจริงจังก็เพราะว่า
เมื่อแรกเริ่มเนี่ยเราก็วางแผนการฉีดไว้อย่างนี้แหละ
ไปลงทะเบียนหมอพร้อมก็เปิดให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยเจ็ดโรค
ไปลงทะเบียนก่อนนัดฉีดก่อนแต่ว่าพอหลังหลัง
เป้าหมายมันเปลี่ยน เพราะว่าวัคซีนถูกแบ่งถูกเบียดไปจุก
กลุ่มนั้นกลุ่มนี้สเปะสปะไปหมดเลยครับ
คือไปดึงออกมาจากกลุ่มผู้สูงอายุ
กับกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเดิม อันนี้คือปัญหา
แล้วปัญหาก็วนมาที่เดิมว่า เออ
วัคซีนเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาตามแผน
และกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคจะได้รับการฉีด
เราเห็นตัวเลขแล้วใช่ไหมครับว่าเดือนกรกฎาเดือนสิงหาเนี่ย
เขาจะส่งมอบให้เดือนละห้าล้านโดสเท่านั้น
แผนเดิมเนี่ยเดือนละสิบล้านโดสหายไปครึ่งหนึ่ง
แล้วจะทำยังไงครับนี่แหละคือความหงุดหงิดอึดอัด
ของคนทั่วไปเรื่องการบริหารจัดการวัคซีน
แล้วประเด็นนี้มันก็กลายเป็นประเด็นร้อนลามเข้าไปในสภาผู้แทน
ลามเข้าไปในแวดวงนักวิชาการ ในสภาก่อน
ฝ่ายค้านยื่นซักฟอกรัฐบาลรัฐบาลเดือนสิงหานี้
พุ่งเป้าบริหารจัดการโควิดล้มเหลว
ขยายความว่าฝ่ายค้านเขาจะไม่ปล่อยให้รัฐบาลบริหารประเทศต่อไปแล้วครับ
เพราะจะยิ่งเกิดความเสียหายต่อประเทศต่อระบบเศรษฐกิจ
ต่อประชาชนหนักขึ้นไปเรื่อยๆนั่นในสภาเรื่องการเมือง
ทีนี้อันนี้ก็น่าสนใจมันลามมาถึงจุดนี้ครับ
จุดที่อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยชั้นนำหลายสถาบัน
เขาขยับตัวออกมาลุกไล่ฟ้องร้องให้ดำเนินคดีกับผู้นำรัฐบาล
ผู้นำฝ่ายบริหาร ดำเนินคดีฐานอะไร
ฐานเลินเล่อทำให้คนตายทำให้ประเทศชาติเสียหาย
เลยจุดที่จะทนรับสภาพได้นี่เห็นหัวข่าวไหมฮะ
อาจารย์นิติศาสตร์ฟ้องนายกกับรัฐมนตรีสาธารณสุข
บริหารเลินเล่อทำคนตายประเทศชาติเสียหาย
คนที่อยู่ในข่ายถูกฟ้องเนี่ยไม่ใช่มีแค่นายกกับคุณอนุทินนะ
อาจจะมีข้าราชการฝ่ายปฏิบัติระดับหัวแถวโดนหางเลขเข้าไปด้วย
นี่ท่านนึกถึงตอนที่นายกยิ่งลักษณ์เป็นนายก
ไม่ได้ครับอดีตนายกยิ่งรักเป็นนายก
ตอนนั้นโอ้โหคนออกมาขับไล่กันทั้งบ้านทั้งเมือง
ปปศ หวังจะให้พ้นตำแหน่ง
แต่สุดท้ายที่พ้นตำแหน่งเนี่ยไม่ได้พ้นเพราะถูกไล่นะ
พ้นเพราะว่าสารตัดสิน
ให้พ้นกรณีที่คุณทวินเปลี่ยนสี
เห็นไหมครับ แล้วในหลายประเทศเนี่ย ผู้นำที่ฝ่ายค้านประชาชนเดินขบวนขับไล่ชุมนุม
ทำยังไงเขาก็เขาก็ไม่พ้นตำแหน่งอยู่ได้
แต่ว่าไปป๊อกก็ต้องถูกน็อกด้วยคำตัดสินของศาลนี่แหละฉะนั้น
เขาถึงเรียกว่านี่แหละตุลาการพิวัตรให้คอยดูเรื่องที่อาจารย์คณะนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยชั้นนำหลายสถาบัน เดินหน้าฟ้องนายก มันจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง
โดยคำสั่งสารได้หรือไม่ ต้องตามดูนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลประชาชนก็รออยู่เหมือนกัน
ถึงความชัดเจนที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ประชาชนควรได้รับการฉีดวัคซีน
โดยที่ไม่ต้องควักเงินไปจองหรือว่าจ่ายเอง นะฮะ ค่ะ